ในทางที่มันมืดตึ๊ดตือเลยนะฮะ

เจอเสื้อผ้าถอดทิ้งไว้กลางถนนอีกแล้ว

นี่ฮะเป็นเหตุการณ์ที่คนขับเขา
ตกอกตกใจบนถนนที่มืดแบบนี้มาเจอมอเตอร์ไซค์ปริศนาพร้อมกับเสื้อผ้า
คุณเดาทางไปเรื่องอะไรบ้างน่ะ เรื่องอาจจะมีการเอาผู้หญิงไปทำอะไรไม่ดี
มีลายข้างทางแน่นอน ผู้หญิงถูกข่มขืนอะไรข้างทางหรือเปล่า
มี จี้ชิงปล้นไหม เออ ค่ะ สองเออชิงปล้นหรือเปล่าสาม อุบัติเหตุหรือเปล่า สี่
ผี มันตีความได้หลายแบบนะฮะ
มีการเอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียล
บอกว่าถ้าเป็นคุณมาเจอแบบนี้คุณจะจอดดูไหม
ส่วนเราเนี่ยไม่จอดเลยนะ เขาขับไปเลยนะ
เพราะทุกวันนี้มิจฉาชีพมีทุกรูปแบบเลยมาจอดรถแบบขวางถนนไว้แบบนี้
พอขับไปอีกเจอเสื้อผ้าถูกถอดทิ้งไว้นะครับแล้วก็ระบุพิกัดนะครับ
เส้นทางบ้านเกาะโคกโปรงช่วงเวลาตีห้าครึ่ง
ระวังกันด้วยนะครับถ้าจอดก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ทีมข่าวก็สงสัยไงคุณเป็นคุณคุณสงสัยไหม

ทีมข่าวได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโพสต์ก็คือคุณดำรงทองสนทินะฮะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเช้ามืดของเมื่อวานนี้นะพี่
ผมกับแฟนขับรถเพื่อไปเอาสินค้าที่ขายในตลาดนัดจะไปส่งอะไรกัน
โดยใช้เส้นทางบ้านเกาะโคกโปรงที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นี้
ทางมันค่อนข้างเปลี่ยวพี่ไม่บอกก็รู้ดูจากคลิปเนี่ยนะฮะ
และทางมันค่อนข้างมืดโอ้โหพี่อันนี้ผมยิ่งเห็นไปใหญ่เลยนะว่า
มันมืดตื้อเลยนะครับจู่สังเกตว่ามีรถจักรยานยนต์จอดขวางถนนอยู่ด้านหน้า
มองไปรอบแบบไม่จอดรถด้วยนะเพราะเขาก็กลัวเหมือนกัน
ก็ไม่เห็นใครเมื่อขับต่อไปยังเจอเสื้อผ้าเนี่ยถูก
ไม่แน่ใจว่าถอดทิ้งไว้หรือเปล่าก็เลยยิ่งรู้สึกกลัวนะครับ
เพราะว่าไม่รู้ว่าคนทำมีวัตถุประสงค์อะไรกันแน่
ก็ได้แต่เอาโพสต์นี้เอาคลิปนี้มาโพสต์เตือนภัยกันนะครับ
ทีนี้อยากรู้ความจริงเพิ่มเติมไหมคุณ
เราไปถามตำรวจภูทรวิเชียนบุรี ตำรวจว่าไง
ตำรวจลงพื้นที่ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะ
พบว่ารถจักรยานยนต์ปริศนาคันนี้มีเจ้าของฮะ
เป็นของนายวาทิศอายุ ยี่สิบหก ปี ตามไปถึงนายวาทิตเลย
นายวาทิศเล่าให้ฟังแบบนี้เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ
วันที่สี่กันยายนนะครับผมเนี่ยขี่รถคันนี้ไปหาเพื่อน
ระหว่างทางกลับบ้านยางรถแตกครับพี่
ผมก็เลยถอดเสื้อผ้าออกมาวางไว้บนถนนเพื่ออะไร
เป็นจุดสังเกตก่อนที่จะถึงรถผมเห็นไหมเห็นไหม
คือจะไม่ให้คนที่เขาขับรถผ่านมาเนี่ยคือเห็นเสื้อผ้าก่อนจะไม่
จะได้ไม่ชนรถมอเตอร์ไซค์ จะได้ไม่ชนมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ไปถอดทิ้งไว้อีกจุดหนึ่งเพื่ออะไร
เพื่อรถฝั่งนู้นมาก็จะได้ไม่มาชนมอเตอร์ไซค์ผม
จากนั้นผมก็เดินลงไปที่เถียงนาแถวนั้นขอความช่วยเหลือ
สุดท้ายผมขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้เกิดการตกใจ
พี่ทำไมถ้าเกิดรถพี่เสียทำไมพี่ไม่ลากไปแอบข้างทางหน่อยแล้ว เออนั่นสิ
อาจจะเป็นช่วงนั้นแหละที่เขาไม่รู้จะตัดสินใจอะไรยังไงนะ
เขาก็เลยใช้วิธีแบบนี้ก็เคลียร์ให้คุณผู้ชมแล้วนะฮะ
จะได้รู้ว่ารถมอเตอร์ไซค์ปริศนาคันนี้มาจอดทำไม

สรุปไม่มีนะรถยางแตกแค่นั้นตกอกตกใจกันไปใหญ่เลยค่ะ